เอาทิชชู่อะไรเตรียมซับน้ำหมากน้ำลายอะไรไหมคะ

ซุปตาตัวแม่แม่อ้ำพัชราภาค่ะ

นางเอกอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ถูกต้องคือแม่อ้ำเนี่ยเขาเคยบอกว่าเขาแขวนเต้าแล้ว
ดเซ็กซี่แล้วไปประมาณสี่ปี
แต่ว่าภาพเมื่อคืนนี้ไม่อยากจะสาธยายออกมา
เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลดูภาพเอาเองแล้วกันนะคะ

คุณเป้ยปานวาดคุณยุ้ยปาป้าป๊อปคำเกษม
พร้อมด้วยหมอช้างทศพรศรีตุลา

เนื่องจากในวันไหว้พระจันทร์นี่แหละค่ะ
พอไหว้เสร็จนะคะหลังจากนั้นก็มีการชักชวนเพื่อนสาว
ล้านลาอาบแสงจันทร์ริมสระว่ายน้ำค่ะ
โอ้ตายแล้วมีการเซ็นเซอร์ไหมคะ นี่

แล้วก็คุณแม่อ้ำก็สลัดเสื้อเชิดเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำ
พี่ยุ้ยด้านหลัง

ข้างหน้านี่ก็มีแม่หลายคนแล้วนะคะ

ค้างด้วยกันคุณผู้ชม เออเป็นยังไง คือคือคือคือคืออันนี้นี่นี่

ทำการไหว้พระจันทร์เสร็จ

โอ้โห ข้างหน้านี่คุณเป้ยคุณหนิง

กแล้วนะ คือคือคือไหว้พระจันทร์
นี่ ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว เดี๋ยว อะไรขนาดนั้น
เขา ก็ก็ถวายซาลาเปาอย่างเงี้ยเหรอ คืออะไร ขนมขนม ไม่ใช่ ขนมไหว้พระจันทร์ ให้ดูว่ายังรูป
ร่างยังเสียอยู่ ลอยฟ้องริมสระน้ำเลยนะฮะ

หรือว่ามันกำลังเป็นกระแสโปรโมชั่นนะฮะ

อันดับหนึ่งในดวงใจของเปิ้ลทุกคนเลย

เก้าโมงครึ่งนะ เราน่าจะไปสดจริงถึงตัวเขานะ ค่ะ

หนูว่าเราจะได้อะไรดีๆกลับมาเยอะเลย